ร่วมแสดงความยินดีกับไทยรัฐกันซะหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับเราเห็นรางวัลอยู่ตรงนี้
นี่คือรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของไทยรัฐทีวีนะครับ

ประกาศผลรางวัลเมื่อวานนี้และไทยรัฐทีวีก็

ใช่ค่ะขึ้นหน้าหนึ่งวันนี้ด้วยนะคะ
ไทยรัฐทีวีคว้าสี่นาตราชข่าวผู้บรรยายนั่นเอง
ดังนั้นคุณผู้ชมฮะเล่าเรื่องเมื่อวานให้ฟังหน่อยนะฮะ
ในช่วงของการประกาศรางวัลนาตราชนะครับ
ไทยรัฐทีวีก็ลุ้นอยู่หลายรางวัลเหมือนกัน
แล้วก็นี่แหละครับมีสี่คนไปร่วมงาน
ดูสิโอ้โหเฉิดฉายอยู่บนพรมแดงนะ
มีใครบ้างฮะคุณทัศนัยโคตรทองผู้ประกาศข่าวของเรานะครับ
คุณเจวรปัตรอรุณพักดีผู้ประกาศกีฬาของเรา

ฝ่ายหญิงมีคุณแจ๊กเกอรีนนี่สุดสวยของเรา
และคุณเชอรี่รัตนภัยทูลดูสิฮะ

ถือว่าเป็นการประกาศผลรางวัลนาตราชครั้งที่เก้านะครับ
จัดขึ้นในช่วงบ่ายที่หอประชุมใหญ่
วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย

คนในแวดวงโทรทัศน์ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง

สำหรับผลการประกาศรางวัล

ไทยรัฐทีวีคว้ามาถึงสี่รางวัลด้วยกัน
สามารถคว้ารางวัลรายการข่าวยอดเยี่ยมได้นะครับ
ส่วนรางวัลผู้บรรยายรายการกีฬายอดเยี่ยมนี้
แสดงความยินดีกับคุณเจวรปัตรของเรา
คุณผู้ชมเจอคุณเจในทุกเช้าเลยนะฮะ
ข่าวกีฬาเรื่องรอบขอบสนาม
นี่แหละครับเมื่อวานไปรับรางวัลนาตราชด้วยตัวเองนะครับ
ใช่แล้วก็ถือว่าได้รับรางวัลผู้บรรยายรายการกีฬายอดเยี่ยม
ติดต่อกันเป็นปีที่สองด้วยเดี๋ยววันนี้มาเจอกัน
ในเรื่องรอบขอบสนามเดี๋ยวต้องแสดงความยินดีกันหน่อย
ใช่นะครับและคุณเข็มมาสอนหนูขาวนะครับ
ได้รับรางวัลผู้ประกาศข่าวหญิงยอดเยี่ยมนะครับ
แล้วก็รายการที่ได้รับรางวัลอีกหนึ่งรายการ
ก็คือรางวัลฮาร์ดทอล์กยอดเยี่ยม
กับถามตรงกับจอมขวัญนะครับ
นี่แหละฮะก็ถือว่าเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของไทยรัฐทีวี
ฟังเสียงทีมผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีที่เมื่อวานนี้ได้ไปรับรางวัลกันหน่อยนะครับ

สี่รางวัลเลยสำหรับไทยรัฐทีวีที่ผมถืออยู่เป็นรายการข่าวยอดเยี่ยมจากไทยรัฐนิวโชว์ครับ
ค่ะแล้วก็ที่เชอรี่ถืออยู่วันนี้เป็นตัวแทนรับนะคะให้กับพี่มิ้วเขมสอนหนูขาวค่ะ
กับรางวัลผู้ประกาศข่าวหญิงยอดเยี่ยมนั่นเองนะคะ
ครับของผมก็รางวัลผู้บรรยายกีฬายอดเยี่ยมนะครับ

ส่วนนี้ก็คือรางวัล ใช่ Hard Talk ยอดเยี่ยม
รายการถามตรงกับคุณจอมขวัญนะฮะก็
เป็นส่วนใหญ่เป็นรายการข่าวแล้วก็เป็นผู้ประกาศข่าวที่เราได้รับก็ในนามของไทยรัฐทีวีนะฮะขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่โหวตให้กับพวกเรานะฮะไม่ว่าเป็นผู้บรรยายกีฬายอดเยี่ยม ผู้ประกาศข่าวรายการถามตรงหรือว่าไทยรัฐนิวโชว์ครับ
ก็ถือว่าเป็นกำลังใจครับในการทำให้เรานั้นจะสร้างสรรค์ผลงานข่าวนะให้ผู้ชมได้รับชมกัน
แล้วก็จะทำให้เรานั้นยึดมั่นในการทำงาน

รวมถึงต้องแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัล
ทุกรางวัลจริงรวมถึงช่องต่างที่รับรางวัลด้วยนะครับ